เศสด้วย ค่ะก็ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเป็นตัวแทนของวูดู คิดว่าเสน่ห์ของผู้หญิงมันอยู่ตรงไหน เสน่ห์ของผู้หญิงจริงๆแล้ว

อาจจะเป็นความน่ารักอ่อนหวานหรือบางทีก็เป็นความแบบฉ
สวยแต่ภายในอย่างเดียวมันไม่พอเนาะเราก็อยากจะสวยจากภายนอกด้วยจะได้ครบ อืมเรียกว่าอย่างเราทำงานเยอะก็ต้องหาวิธีบำรุงบ้างอะไรบ้าง ใช่ค่ะ
เราก็เจอแสงแดดคือแสงแดดแบบ

มีหลายอย่างมากเลยที่เราแบบไม่เคยได้ยินมาก่อน
ค่ะรู้สึกว่ามันน่าสนใจมาก ใครที่สนใจก็สามารถ

เปิดตัวแฟนใหม่แล้วกันเอาเป็นบาริสต้าหนุ่มหล่อ
เออคือ เปิดตัวแฟนใหม่เลยเหรอ

คืออย่างนี้คือเราเพิ่งเริ่มคุยอะค่ะ ได้มาประมาณเดือนหนึ่งค่ะค่ะ อ่า
เพิ่งเริ่มคุยกันได้เดือนหนึ่งแล้วก็เอ่อตามปกติแล้ว
เวลายิปซีแบบเริ่มคุยกับใครหรือเริ่ม เหมือนกับคุยคนเดียวอะค่ะ เรียกอย่างนั้นดีกว่า ค่ะ
เราก็จะค่อนข้างเปิดเผยอยู่แล้วในในแบบทุกๆความสัมพันธ์ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาละกัน

เจอได้ยังไงคือเขาเป็นบาริสต้าค่ะแล้วยิปซีก็เป็นคนที่ทานกาแฟทุกวันอยู่แล้ว
นี่ก็เป็นเหมือนกับเขาทำงานอยู่เป็นหนึ่งในร้านที่เราก็ไปอยู่ประจำ
อะไรเงี้ย อะไร ที่ทำเขา มาจีบหรือว่ายังไงคะเขามาจีบหรือว่ายังไง คือ
จริงๆอะเราไปที่ร้านนี้มาเป็นปีกว่าแล้วค่ะแล้วก็ก็เจอกันทั่วไปเหมือนลูกค้าแล้วก็เป็นเป็นบาริสต้าค่ะ
แต่ทีนี้พอเราเหมือนกับมีช่วงหนึ่งที่เราคงมีข่าวว่า เออโสด ค่ะ
ก็เขาก็เลยเหมือนกับเข้ามาแล้วก็คุยกับเราเยอะขึ้น เพราะว่าเหมือนเขาก็มาสารภาพว่าเขาแอบชอบเรามาเป็นปีแล้ว
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าอะคุยก็ได้เปิดใจก็ได้
คือเราเราค่อนข้างประทับใจเพราะว่าเราไม่รู้มาก่อนว่าเหมือนเขามีความรู้สึกดีให้เรามาตั้งนาน
แต่เขาไม่เคยเขาไม่เคยเข้ามายุ่งเลยค่ะแล้วเรารู้สึกว่าตรงนั้นมันเป็นมันเป็นอะไรที่ให้เกียรติเรา
แล้วก็เป็นสิ่งที่ควรทำอะค่ะเพราะว่าตอนนั้นเหมือนเขารู้ว่าเรามีคนของเราอยู่แล้ว
เขาก็เขาชอบแต่เขาไม่เคยเข้ามายุ่งเลย เราก็รู้สึกว่าแบบเออคนคนแบบเนี้ยเป็นคนที่ดีนะ
อะไรอย่างเงี้ย พอเราไม่คุยกันเขาเข้ามายังไงอะ พอเราเลิกคุยกับพี่ชอนไปเขารู้เข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ อะไรนะคะ เออ
เขาก็มีคือเขาเป็นคนค่อนข้างโรแมนติกมากค่ะ เขาก็จะเหมือนกับเหมือนเวลาเสิร์ฟกาแฟมาให้
ก็จะมีแบบเอาดอกไม้มาให้หรือว่าเขียนการ์ดอะไรมาให้มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยมันน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบ
พิเศษ ตอนแรกเรารู้สึกแปลกๆไหมครับแบบอยู่ก็แบบมีดอกมงดอกไม้มีนู่นมีนี่มาแปลกตอนแรกก็แปลกค่ะ คือค่ะ แต่แบบพอมาเรื่อยๆก็ก็เลยเริ่มเริ่มรู้คือ
คือเหมือนกับพนักงานในร้านคนอื่นๆก็ก็ค่อนข้างรู้เรื่องที่เขาแอบชอบเรามานานแล้ว
คือทุกคนรู้หมดยกเว้นเราว่างั้นเถอะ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

ด้วยความที่เขาเป็นชาวต่างชาติด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องปรับเยอะไหม ค่ะ จ
จริงยิมว่าครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันมันเป็นธรรมชาติอะค่ะแล้วมันก็สบายค่ะ
คือด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนต่างชาติด้วยมั้งเขาก็จะเป็นแบบเปิดเผยจริงใจชัดเจนชอบก็คือชอบแสดงออกเต็มที่
แล้วก็ ก็เป็นเป็นประสบการณ์ใหม่เป็นอีกแบบแล้วคือตัวยิปก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบสไตล์นั้นอยู่แล้วคือเปิดเผยชัดเจนอยู่แล้วตรงๆอะไร
มันก็เลยทำให้เรามั่นใจ มาถึงขั้นไหนแล้วคะ รู้สึกว่าเขา
เป็นคนที่น่ารักดีค่ะ แล้วก็ให้เกียรติเราดีกับเรามาก แล้วก็
ค่ะก็ ตอนนี้สถานะเรียกว่ายังไงครับ ไม่
ไม่คือเพิ่งเริ่มคุยกันเดือนเดียวเอง คืออาจจะเห็นว่ามันดูแบบสวีทหรือเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันไม่ได้เกี่ยวกับการเปิดตัวหรอก มันเป็นแค่ยิบว่าการที่เราเหมือนเริ่มคุยกับใครอะ
แล้วเราก็คิดว่ามันเป็นการให้เกียรติเขาด้วยอะค่ะว่าเราคุยกับเขาอยู่นะ
ที่เลิกไปเพียงแต่ว่าตอนช่วงที่เราเลิกเนี่ย
เราไม่ได้ออกมาพูดแล้วช่วงนั้นก็ยังไม่ได้มีอีเวนท์ที่จะได้มีโอกาสออกมาพูด
ส่วนกับคนนี้อะค่ะก็เพิ่งเริ่มคุยได้ประมาณเดือนเดียวเอง
แต่ว่าพอเริ่มคุยแล้วเราก็ชัดเจนเลย

คือโตๆกันแล้วอะเนาะคือเรา คือพูดอาจจะฟังดูน่าหมั่นไส้
แต่เรารู้สึกว่าเราสบายใจแล้วมีความสุขกับตอนนี้จริงๆ
แล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปิดความรู้สึกที่แท้จริงของเรา
เรามีความสุขเราก็แสดงออกว่าเรามีความสุข
มีเพื่อนๆก็แซวกันในอินสตาแกรม เรื่อยๆ เพื่อนก็ถล่มเยอะเหมือน
กันค่ะเหมือนแบบแต่เขาก็ดีใจแหละเขาก็อยากเห็นเรามีความสุ
เราเราเราคาดหวังยังไงบ้างเราจริงจังแค่ไหนกับความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยค่ะ คือ
คือจริงๆตอนนี้มันดีมากนะคะ แต่ด้วยความที่ว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นระยะเวลามันก็สั้นมาก
แต่คือทุกอย่างก็ดูแบบสวยงามแล้วก็รวดเร็วอะไรเงี้ย
เราก็พยายามที่จะอยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ย

อย่างก่อนหน้านี้พี่ยิปบอกว่าเหมือนทุกคนรู้หมดว่าเขาแอบชอบพี่ยิปยกเว้นพี่ยิปเองอะไรอย่างนี้ทางฝั่งพี่คนเก่าเขาทราบไหมคะว่าพี่คนนี้เขาชอบพี่ ค่ะน่าจะไม่ทราบนะคะที่บอกว่าทุกคนรู้หมายถึงเอ่อพนักงานในร้านเท่านั้น
ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนค่ะ กับคนที่ออกมาแฉเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเราอะเป็น
นั่งเฝ้าเขาแบบ เลยทำให้มันเกิดความสัมพันธ์อันนี้ขึ้นมา เหมือนเราไปคนไป เริ่มก่อนแบบ spark ขึ้นมา

ไปนั่งเฝ้าผู้ชายค่ะ ไปกินกาแฟแล้วก็กลับค่ะ

ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างคะกับกับคนนี้ เออก็น่าจะค่อนข้างโอเคนะคะ
คือคุณพ่อก็เป็นหนึ่งในลูกค้าร้านนี้เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่อยากจะเคลียร์มากเลยว่ามันไม่มีทางคบซ้อนหรือมือที่สามแน่นอน
เพราะว่า เราก็เป็นคนพาช้อนไปที่ร้านนี้ด้วย

เพราะฉะนั้นคือถ้าเราไม่บริสุทธิ์ใจเราคงไม่พาเขาไปหลายๆรอบอยู่แล้วอะ
ซึ่งเขาก็รู้ดีว่าแบบมันไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ happy ดี ค่ะ อะไรนะคะ แต่ตอนตอนนี้ happy ดีเนาะ กาแฟ ดูหวานนะช่วงนี้กาแฟหวาน ช่วงนี้ทานกาแฟหวาน ก็พอประมาณ จนทุกวันนี้
ลอดเลยป่ะฮะ เขาก็เขา
จะมีวิธีทำเซอร์ไพรส์อะไรที่เรานึกไม่ถึงอยู่เรื่อยๆค่ะเขาเป็นคนโรแมนติกอะไรเงี้ย